ลงที่สามแบบนี้ค่ะรับแล้วค่ะ

เป็นเพลงของคุณยุ้ยญาติเยอะนะครับ
แน่นอนครับห่อให้ด้วยสิครับ
ห่อให้ด้วยอยู่ในชุดยุ้ยเป็นสาวแล้ว
ที่เก้านะครับเป็นเพลงดังอีกเพลงหนึ่ง

เป็นผลงานของจอมยุทธ์เพลงมัน
ธีรพันธ์ชูพินิษนะครับแม่ถูกต้องเพลงนี้อ๋อที่ห่อที่ขนมอะไรนี่คือ ถึงเพลงนี้เลย อ่า ใช่ มันบ่อยมันได้ยินบ่อยไง มันได้ยินบ่อยเราบวกกับเราไปว่าเรา ห่อให้ด้วย ครับ
พอเป็นหนังกะเลงเราก็ต้องเพลงอะไรดังมาแล้วก็ต้องจับกระแสใช่ไหม เออแต่มัน อ่า

มีเงินติดกระเป๋าแน่ตอนนี้นะครับหนึ่งหมื่นบาท

ที่สี่แล้วถ้าเกิดร้องเพลงนี้ได้นะครับ
หนูรันม่าจะได้สองหมื่นบาท
เรามาฟังเพลงที่สี่กันเลยดีกว่า
นะครับพร้อมกันทางบ้านด้วยนะครับ

เขาบอกว่าฟ้าร้อง ไม่ใช่

ถามแม่ซื้อก่อนเร็ว คิดจะมากันจินมาแล้วฮะกันมา คลาวา ชินี่กันมากันฮะ อ๋อใช่ไหมใช่ไหม แม่ซื้อแกเป็น ต่าง ประเทศด้วย นะ มี องค์ไปอีก
หมื่นบาทหลังจากคุยกับ แม่ซื้อคุยอะไรอะไรแล้วตกลงว่าจะเล่นหรือจะหยุด

เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ฮะฮะฮะอะไรนะเล่นค่ะ เล่นครับ

คุณรันมาค่ะในเมื่อคุณตัดสินใจจะเล่น
ทีนี้ถามค่ะเรามีตัวช่วยนะคะให้คุณรัน

จากอีซูซูดีแม็กซ์นะครับตัวช่วยทั้งหกแผ่นป้าย
จะใช้หรือไม่ใช้ครับ
เพลง

ไม่ ไม่ใช้
ใช้ครับ

สี่เพลงแล้วนะครับคุณรันม่ายังไม่ใช้ตัวช่วยเลย
แม้แต่แผ่นป้ายเดียวนะครับซึ่งแสดงว่าเธอมีความมั่นใจมากนะครับ
แรกฟังเพลงนี้เหมือนจะไม่มั่นใจเหมือนเข่าซุดลงไปเลยนะฮะ
คุณผู้ชมที่อยู่ทางบ้านตอนนี้หยิบโทรศัพท์มือถือขึ้นมา
ตั้งใจให้ดีนะครับรวบรวมสติให้ดีนะครับ
เพลงที่สี่นะครับมูลค่าสองหมื่นบาท
สมาธิพร้อมครับเพลงพร้อมร้องได้ให้ล้าน
เพลงที่สี่เพลงมาครับ

รันมา ขอบคุณครับ
ฟ้าสั่งให้ฉัน รัก
คนที่มีเจ้าของ
หมดสิทธิ์เรียกร้อง
รักเอื้ออาทรที่ไหน
ไม่มีบัตรทอง
รักษาโลกรักในใจ
บาทเลยเก็บไว้
ไปซื้อผ้าเช็ดน้ำตา
ได้อยู่ใกล้ชิด
ได้มองเธอก็สุขใจ
พออยู่ห่างไกล
ฉันคอยไกลเธอในฝัน
ฝนตกทางนี้
จะหนาวถึงเธอไม่นั้น
ห่วงใยจากใจของฉัน
เธอเคยจะรู้หรือเปล่
ว โอ้ย
ใจนะใจ
ไม่รู้ทำไม
ต้องรักคนมีเจ้าของ
ทั้งที่ใจนี้ไม่คิดแย่งเธอมาครอง
ไม่คิดเป็นตัวสำรองแต่ขอจองเธอไว้ในใจ
บางทีอยากถามอยากรู้ว่าเธอเหนื่อยไหม
แอบพาเธอไป เดินเล่นในใจเสมอ
แม้ว่าเรื่องจริงเป็นได้แค่ฝันละเมอ
ฉันได้แต่คิดถึงเธอเวลาที่จุดจุดจุด
ขอบคุณนะคะ

ถึงต้องพบให้เธอ
พอแล้วไหม ว่ายเป็นนักมวยไม่ได้สี่ทิศ

คุณป่าเขาอยู่ในวงการบันเทิงมากี่ปี

ผลักเบาๆผลักเบาๆเมื่อกี้เธอลื่นล้มลงไปตรงนั้น อ๋อป่าแล้วมือประคอง

สี่เพลงสี่แบบ จะบอกว่าสี่เพลง ร้องไปสี่แบบสี่เสียงเลย อะไรนะ หูตึงไปเลย
ในเพลงที่สี่ถ้าถูกต้องรับสองหมื่นบาทนะครับ
แล้วก็สู่เพลงที่ห้ากันต่อไปนะครับ
เอาละครับมาลุ้นไปพร้อมกันนะครับ
ว่าคุณรันมาจะผ่านเพลงนี้ไปได้หรือไม่ถ้าผ่านได้สองหมื่นบาทนะครับ
สำหรับเพลงที่สี่ครับ มูลค่าสองหมื่นบาท
คุณรันมาร้อง ได้หรือว่าร้องผิดครับ
ร้องได้ร้องได้ร้องได้ร้องได้ร้องได้ร้องได้
เพลงนี้มูลค่าสี่หมื่นบาท

ร้องได้ให้ล้าน ร้องได้ให้ล้าน
ร้องได้ให้ล้าน ตบมือให้หน่อยโอ้สุดยอดสุดยอด ร้องได้ครับเพลงที่สี่ล็อกไปเลยครับ
เห็นตลกเห็นเป็นเล่นแบบนี้นะครับตอนนี้คุณรันมามาถึงเพลงที่สี่แล้วนะครับ
ตอนนี้สองหมื่นบาทเหลืออีกเพียงหกเพลง
แล้วที่ดีที่สุดเลยคืออะไรคะตัวช่วยยังไม่

เพลงที่ร้องไปเมื่อสักครู่ทำให้คุณรันมา

ก็คือเพลงขอจองในใจ
ศิลปินตั๊กกะแตนชนระดานั่นเอง

ใช้เพลงนี้นำร่องนะครับสร้างชื่อเสียงให้กับเธอ

ดนตรีโดยคุณจิตกรบัวเนียม

ความจริงอยากให้เล่นต่อแต่ว่าวันนี้เวลาหมดแล้วคุณป่า
เวลาหมดแล้วไม่น่าเชื่อว่า
คุณรันมาจะอยู่กับเราทั้งเสาร์แล้วก็อาทิตย์
ถึงอาทิตย์หน้าวันเสาร์หน้าเลยนะครับ
ก็ถือว่าเป็นปีทอง

วันนี้ขออนุญาตมอบให้ทางคู่ขวัญแล้วกัน

ขอขอบคุณนะครับ Nivea Body Whitening ครับ
มอบให้คุณแผนนะครับ มอบให้คุณขุนแผน

และตอบคำถามของเราถูกก็ขอแสดงความยินดีด้วยนะครับ
ก็เตรียมสะสมแต้มเอาไว้เพื่อแลกของรางวัลต่อไปนะครับ
ท่านผู้ชมค่ะถ้าเกิดอยากสมัครเล่นเกมนะคะ
หรือว่าอยากติดตามความเคลื่อนไหวของรายการร้องได้ให้ล้าน

แค่นี้ก็สามารถติดต่อใกล้ชิดกับพวกเราได้แล้วค่ะ
ครับและสปอนเซอร์ที่น่ารักของเรานะครับ
ตัวช่วยของเราอยู่กับรายการของเราด้วยดีตลอดมานะครับ
มาติดตามนะครับว่าคุณรันมาในเพลงที่ห้านะครับ
แล้วถ้าเกิดเธอทำได้เนี่ยอาจจะถึงเพลงที่สิบ
ในวันเสาร์หรือวันอาทิตย์หน้านั่นเลย

ใครที่เป็นแฟนคุณรันมาติดตามกันให้ดี

และกลับมาพบกับร้องได้ให้ล้านได้ใหม่นะครับ

ทุกวันเสาร์และวันอาทิตย์นะครับ
โมงเย็นทางช่องสามสิบสองนะครับ
วันนี้พวกเราขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ สวัสดีค่ะ
ด้วยเวทมนต์แห่งจันทราจงแสดงฤทธาณบัดนี้
เราก็เล่นการ์ตูนเหมือนกัน จ้าพระจริงจ้าพระจริงจ้าพระจริงจ้า
รู้จักเซรามูนไหม เดี๋ยวจะซื้อมั่ง ไปไว้หน้าคอกหัว กันหัวต้มเมียวิ่งเข้ามาใส่
ตั้งแต่โผล่แป๊ดออกมาเลย ชื่อพี่หมา
เออเดี๋ยวนะโผล่จากไหนโผล่แป๊ดเนี่ยโผล่แป๊ดโผล่จาก แปลกแท้นอไม่รู้จะรอทำไมมากมาย
เพราะว่าเธอนั้นใจมันเป็นเรื่องรอง ต้อนรับ

ก็อ้วนเตี้ยก็เตี้ย